ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนหนึ่งมีสองอาการ
หนึ่งเมายาแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วย
ไปวิ่งไล่จับของสงวนของผู้หญิง

ผู้หญิงเขาหนีแตกกันกระเจิงหมดครับคุณผู้ชมฮะ
เกือบเที่ยงเที่ยงครับตำรวจไปกู้ภัยไป
ไปที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตะบนปริกครับ

ในเอกวิ่งไล่จับของสงวนของลูกค้าของพนักงานสาวในปั๊มครับ

อ้าวนายเอกเป็นผู้ป่วยจิตเวทครับ
นอกจากนี้ไปเจอแหมตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยล่ะเนี่ย
อุปกรณ์การเสพยาด้วยครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยจับใส่กุญแจมือเอาตัวมาโรงพัก
อย่างที่บอกไปครับเอารู้ได้ไงว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เพิ่งจะออกจากสถานบำบัดมาได้สองวัน
กลับมาเสพยาเสพยาจนหลอน
จากนั้นก็เดินออกจากบ้านไปวิ่งไล่นะครับ
กระทำอนาจารย์ลวนลามอย่างที่ผมบอก
สุดท้ายพอผู้เสียหายที่เขาเป็นผู้หญิงที่ผมเล่าให้ฟังอะนะ
พอเขารู้ว่านายเอกเป็นผู้ป่วยจิตเวทก็ไม่อยากจะติดใจเอาความอะไร
แต่ขอได้ไหม ญาติเนี่ยพาตัวไปบำบัด
ไปรักษาให้หายขาดทั้งยาทั้งอาการจิตเวท
ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อนครับ ค่ะ